จะนอนกันยังไงดีล่ะจะ นอนกัน ยังไง ทำไมอะ
ถ้าชาวบ้านต้องเจอสายเบิร์นสายเบิ้ลแบบนี้
ลองนึกว่าเราอยู่แถวนั้น โดนเบอร์ นอนไม่ได้หรอก
โดนเห็นเนี่ยเสียงเบิร์นรถยางรถยนต์อย่างนี้

โอ้ทำทำไมเนี่ยคุณผู้ชมตรงนี้คือริมถนนเลยฮะ
แถวชุมชนคลองรังสายนะเออมีวงจรปิดให้ดูอีกมุมหนึ่งด้วยครับ
ที่กระบะคันนี้ ขับรถมาตามถนนนี่มาแล้วมาแล้ว
แล้วก็กลับรถเหมือนจะไปตั้งลำนะพี่เบิร์ต
ไปตั้งลำแล้วก็เร่งเครื่องอยู่กับที่ อ่ากลับมาละ อ่า อ่า
มาตั้งลำตรงนี้ อ๋อจะกลับมาทำให้ดูอีกทีไงโอ้โห ให้เห็นชัด
แล้วก็เบิร์นเบิร์นล้อรถนะฮะกล้องกลางถนนก็จับภาพไว้ได้เลย
นี่คือตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีไปเบิร์นเอาตีสาม
โอ้โหกำลังหลับเลย กำลังสบายเลยตีสามนี่ฝันฝันเรื่องที่สองแล้วเนี่ย
อืมจนเมื่อวานนี้ครับทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเนี่ย
บริเวณจุดกลับรถ เยื้องๆร้านกาแฟสด เฮ้ยบ้านเขาเต็มเลย
บ้านเรือนเต็มไป หมดอะ โอ้โห ติดติดติดติดกันนั่นน่ะพี่เบิร์ต
ยังเจอรอยเบิร์นยางอยู่เลยนะแล้วก็คราบเขม่าวควันดำเนี่ย
ติดอยู่บนผิวถนนครับ นี่จังหวะไอ้รถที่กลับรถไปตรงนั้น
เจ้าของร้านอาหารริมถนนก็เล่าให้ฟังว่าคืนวันเกิดเหตุตอนนั้น
ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเขาก็กำลังนอนหลับอยู่
สะดุ้งเลยฮะ สะดุ้งเลยได้ยินเสียงเร่งเครื่องรถบนถนนเนี่ย อ่า
จนมาเห็นว่าอ้าวเป็นกระบะมาเบิร์นล้อหน้าร้าน อืม
แต่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะเขาเจอมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับ
ชาวบ้านก็ระอากับพฤติกรรมแก๊งรถซิ่งเหล่านี้ โอ้โห
แล้วก็ฝากถามไปหน่อยเจ้าของร้านอาหารฝากถามไปว่าอะไรลองฟังด้วยกันเลย
มันได้ยินชัดเจนมาก อ่าก็เลย ก็เลยลุกมาดูนาฬิกานั่นแหละ
กะว่าตอนเช้าเดี๋ยวจะไปเปิดกล้องหน้าร้านดูคือมันไม่ไหวแล้ว
มันก็แย่อะ จริงๆมันก็แย่อะ ครับ
แล้วก็เด็กที่เขาต้องตื่นไปเรียนต้องตื่นมาทำมาหากินนะคะ

โอ้เป็นเวลากำลังนอนกำลังเก็บแรงเพื่อสักตีห้าหกโมงเช้าจะได้ตื่นมา ก็เหมือน
ก็เหมือนที่ดอมพูดตอนต้นแหละถ้าโดนเบิร์นมานอนนอนไม่ได้หรอก
เออเสียงมันดัง เออ รำคาญ
เออแล้วบ้านก็อยู่แถวนั้นเยอะด้วย
ชาวบ้านก็เลยส่งคลิปเป็นหลักฐานจากวงจรปิดนี่แหละไปให้ตำรวจในท้องที่ครับ
ก็ส่งสายตรวจมาสกัดจับกระบะให้หน่อยฝากตำรวจไปด้วยเพราะว่าเห็นเนี่ยชอบแอบมาหลายโอ้โหนี่ขโมงเลยนะ
แอบมาเบิร์นด้วย เออ